ข่าวนี้ลูกเป็นห่วงพ่อ นะคะส่วนข่าวต่อไปเนี้ยใช่ครับ
ที่มามองหน้าลูกของเขาคือมีการด่าทอ
มีการพูดด้วยถ้อยคำที่รุนแรงแถมระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่
ตบหน้านักเรียนคู่กรณีของลูกด้วยนะคะ
แถมยังท้าทายข่มขู่และที่เอวเนี่ยมีปืนเหน็บไว้ด้วย
ไปดูคลิปต้นเหตุก่อนค่ะ ทำทำไม

อารมณ์รุนแรงทีเดียวนะคะแล้วก็เนี่ยเป็นการพูดกับคู่กรณีของลูกอะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ
นักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ย

เธอเล่าค่ะเธอเล่าว่าก่อนหน้านี้
เพื่อนของเธอมีปัญหากับรุ่นน้องมสองในกลุ่มโรงเรียนเดียวกัน

เคยไปเคลียร์กับน้องมสองแล้วแต่ไม่จบ
เวลาเจอกับน้องมสองก็มักจะมองหน้าในลักษณะหาเรื่อง
ก็เลยมีการด่าทอกันไปมาหลายครั้ง
จนเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
พวกเธอได้แกล้งโยนรองเท้านักเรียนของเพื่อนรุ่นน้อง
วางไว้หน้าห้องเรียนลงไปข้างล่าง
ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่ใช่รองเท้าของคู่กรณี
แกล้งกันเสร็จก็ยกมือไหว้ขอโทษน้องเจ้าของรองเท้าไปแล้ว

ขณะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านพร้อมเพื่อนอีกสองคน
ชายคนในคลิปซึ่งเป็นพ่อของน้องมสองคู่กรณี

แล้วก็เนี่ยค่ะขับรถตามจี้ท้ายคล้ายจะชน

ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ซึ่งไม่ใช่แค่การด่าทอตบหน้าเท่านั้น
แต่ยังมีปืนนำมาข่มขู่วางไว้บนที่นั่งข้าง

จะเห็นว่าปืนเนี่ยเหน็บอยู่ที่เอวด้วย

ก็เลยนำคลิปเนี่ยนะคะไปแจ้งความไว้เรียบร้อยในวงกลมให้ดูไว้แล้วนะคะ
ลักษณะคล้ายปืนอันนี้เป็นพ่อของนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายนะคะเนี่ย
มีการนำคลิปเมื่อสักครู่ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ที่สภ.ปากท่อในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เพราะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องของเด็ก
คือจริงแล้วน่าจะคุยประนีประนอมกันได้
ไม่น่าจะใช้วิธีรุนแรงเกินกว่าเหตุแบบนี้
โดยคู่กรณีก็มีวุฒิภาวะถึงขั้น
เคยลงสมัครผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว
ตอนนี้พ่อของเด็กที่ถูกทำร้ายก็ไปแจ้งความเอาไว้ละ

ก็มีรายงานต่อมาว่าเมื่อวานนี้
พ่อของน้องที่ถูกตบเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปไปแจ้งความไปแล้ว
ต่อมาชายที่เข้าไปตบลูกของเขาที่บอกว่าลูกสาวถูกรังแกเนี่ย
สรุปมาแจ้งความเหมือนกัน
โรงพักเดียวกันโรงพักปากท่อเนี่ยค่ะมาเจอกันพอดิบพอดีเลย

เขาเถียงกันก่อนนะคะมีปากมีเสียงกันก่อนนะคะ
และตำรวจเนี่ยจะต้องแยกเลยแล้วรอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย

พอสงบสติอารมณ์ได้สองฝ่ายก็มาขอโทษขอโพยมาพูดเคลียร์กัน
สุดท้ายก็เป็นภาพนี้เกิดขึ้นมาค่ะ
จับมือหลังจากมีการขอโทษกันและกันแล้วค่ะ

เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องคุยกันด้วยวิธีใช้เหตุใช้ผลดีกว่านะครับ